พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมหน่อยค่ะ
วันนี้ค่ะที่จังหวัดนครปฐมได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
แต่ว่าทางจังหวัดนครปฐมเองเขาบอกว่า
คนในจังหวัดนครปฐมยังไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะ

แต่ขอมาทำศพที่วัดไผลล้อมที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
นี่คือรถของมูลนิธิร่วมกับตันยู
นำร่างของผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด๑๙
อายุห้าสิบปีนะคะ

ไปที่วัดไผลล้อมนครปฐม
ได้มีการยกร่างของผู้เสียชีวิตแล้วก็นำขึ้นเมนทันทีนะคะ
เพื่อรอทำพิธีชาปนกิจค่ะ
อันนี้คือหลักการสำหรับการประกอบพิธีทางศาสนา
ให้กับผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้านะคะ
เพราะว่าเมื่อรับศพมาจะมีการใส่เป็นถุงซิปล็อกสามชั้น

จะต้องไม่รดน้ำศพคือขึ้นเมนเผาทันทีนะคะ

คุณพ่อเนี่ยค่ะมีอาชีพขับแท็กซี่
รับเชื้อโดยไม่รู้ตัวจากการไปทำงาน
เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเริ่มป่วยนะคะ

ส่วนสมาชิกคนอื่นในครอบครัวอีกห้าคน

แล้วก็กักตัวที่สถาบันการแพทย์รามาธิบดี

รักษาจนหายทุกคนแล้วนะคะ
คุณพ่อรักษาตัวนานที่สุด

สาเหตุที่คุณพ่อเสียชีวิตก็เพราะว่า
ไวรัสลงปอดแล้วนะคะ
อาการก็เลยหนักแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย

ต่อการเสียชีวิตมากกว่าคนปกติ
ลูกบอกว่าครั้งแรกที่รู้ข่าวร้ายของคุณพ่อเนี่ยค่ะ
กังวลกลัวว่าจะหาวัดไม่ได้
มารู้ข่าวว่าที่วัดไผลล้อม
รับเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ก็เลยติดต่อไปที่นี่นะคะ
ตอนนั้นก็เป็นเป็นความกังวลนะว่า
ว่าจะมีวัดที่ไหนเราเราไม่มั่นใจ
ว่าว่าเขาจะรับทำยังไง
อะไรยังไงก็เลยต้องปรึกษาทางโรงพยาบาล
พอดีโรงพยาบาลเขาก็คงมีเคสอื่นอยู่แล้วที่เคยที่เคยทำ

ทางท่านเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมหลวงพ่อน้ำฝนพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์นะคะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะ
และทางครอบครัวติดต่อมาขอจัดพิธีชาปนกิจศพที่นี่
ซึ่งถือเป็นการจัดพิธีชาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า
ศพแรกที่มาจากข้ามจังหวัดนะคะมาจากนนทบุรี

เพราะว่านครปฐมเองไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ยังไม่มี
เพื่อความมั่นใจทางวัดไผลล้อมก็ประสานไปทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ไปดูขั้นตอนการจัดงานตั้งแต่ระบบคัดกรองคน
เว้นระยะห่างของคนไปร่วมงาน
พ่นยาฆ่าเชื้อการนำศพเข้าเมนทันทีเมื่อมาถึง
นะคะหลวงพ่อน้ำฝนฝากไปถึงวัดทั่วประเทศว่า
อย่ารังเกียจหรือกลัวที่จะจัดพิธีศพให้กับผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอฝาก วัดต่างๆนานานะครับคือการทำพิธีชาวนากิจศพเผาศพ
เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเกิดติดเชื้ออะไรต่าง
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในหลักของศิลธรรมอยู่ในหลักธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว
ทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย
สิ่งที่สำคัญเรามีสิ่งที่จะช่วยเหลืออะไรได้
สมควรที่จะช่วยเหลือสืบต่อไปนั่นเองครับ
ร่างของผู้วายชนเนี่ยคือเป็นร่างที่ไม่หายใจแล้ว
ความปลอดภัยก็ระดับหนึ่งเราแพ็คร่างอย่างดีเผาด้วยวิธีมาตรฐาน
ผู้ร่วมงานทั้งหมดก็มีการคัดกรองตรงนี้ครับ
เป็นไปตามมาตรฐานของระบบสาธารณสุขทุกอย่าง
คือก็ต้องบอกทุกวัดนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ด้วยว่าอย่ากังวลใจ
กระทรวงสาธารณสุขทางคุณหมอเองก็ออกมาให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
ว่านับตั้งแต่เสียชีวิตเขาก็จะมีกระบวนการในการนำร่างของผู้เสียชีวิตไปที่วัด
กระบวนการต่างเหล่านี้ทางคุณหมอเองรับรองความปลอดภัย
แต่พอไปถึงวัดนะคะก็จะไม่สามารถเปิดถุงซิปล็อกนะคะ
ไม่สามารถดูหน้าศพได้ไม่สามารถรดน้ำศพได้
ก็ขอให้ขึ้นเมนเผาทันทีแบบนี้รับรองปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมก็บอกว่า
ที่นี่เป็นศพแรกของจังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่เขาเลยลงพื้นที่ไปด้วย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมเป็นตัวอย่างเป็นแนวทาง
ในการจัดงานศพให้กับวัดอื่นในแต่ละพื้นที่เช่นกันค่ะ
คือทางญาติเองเขาก็จะเข้าใจอยู่แล้วล่ะ
ว่าจะต้องทำมาตรการลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะได้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ